พอดีคุณจ้าเอ๋ยังไม่รับสายโทรศัพท์แต่สามีคุณจ้า
อยู่ครับ เอ่อ ตกลงภรรยาเราเป็นทนายความไหมฮะ เท่าที่รู้เขาเป็นทนายความ
เท่าที่รู้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบอกแบบนี้นะครับ
ตอนที่เขาอยู่กับผมก่อนที่จะมีเรื่องปัญหานี้เกิดขึ้นมา
นะครับตัวผมเองเนี่ยก็เคยไปส่งแฟนที่ศาลและแฟนผมอะ
ก็เคยเข้าไปที่ศาลไปทำเรื่องคดีต่างแต่ผมไม่ได้เข้าไปในห้องคดี
อันนี้อันดับแรกเนาะผมไปประจำตอนไปส่งเขา
ธนบุรีบ้างสารนู่นบ้างสารนี้บ้างผมไปส่งอ่า
ประเด็นต่อมาที่มันมีคดีตรงเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเขาอะ
คนที่มาจ้างผมพยายามให้แฟนผมมาปฏิเสธไม่รับไปแล้วตั้งแต่แรก
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลกับของคู่กรณีคนนี้อ่า
อ่าเพราะว่าสุดท้ายขนาดแฟนผมคลอดลูกเขายังมาหาถึงที่โรงพยาบาล
ซึ่งผมปฏิเสธให้แฟนผมไปสองถึงสามรอบแล้วว่าไม่รับ
ผมไม่รับแฟนผมไม่รับผมเพราะแฟนผมบอกผมตลอด
ผมก็บอกว่าไม่รับครับทีนี้เสร็จแล้วเขาก็มาถึงโรงพยาบาล
ก็บอกอะถ้ามาถึงขนาดนั้นก็ได้ก็ว่ากันมา อ่า
อ่าก็รับไปเสร็จแล้ววันที่จ้างทนายกันที่เขาคุยกันตกลงกัน
ที่ผมฟังจากแฟนนะครับเขาบอกว่าหมื่นห้าทั้งหมดสามหมื่นอืม
ทำสัญญาจ้างแต่งตั้งทนายผมเห็นใบแต่งตั้งทนายที่เขาเซ็น
และตัวคู่กรณีผู้จ้างเซ็นเป็นชื่อแฟนผมหมดเลยไม่มีชื่อของเขา
ไม่มีชื่อของคนชื่อที่ทนายนิสาเลย อ่า นะส่วนต่อมา
เสร็จแล้วที่เขาบอกว่าจ่ายหมื่นห้าน่ะครับผมอะโอนคืนเข้าไปตาม
หลักฐานแล้วเรียบร้อยแล้วและผมขอสลิปที่จ่ายทั้งหมดหมื่นห้า
ในครั้งแรกด้วยเขาก็ไม่เคยส่งมาให้ มีเอ่อทั้งหมดเนี่ย
เราเรามีอะไรติดค้างกับคุณปอคุณคุณโจอีกไหมฮะ ไม่มีครับ
ไม่มีนะ เพราะว่าตัวเพราะตัวผมอะจ่ายไปตามใบหลักฐานทั้งหมดแล้ว
แล้วก็อย่างหนึ่งคำว่าหมื่นห้าโทษนะครับไอ้สิ่งที่เขาพูดบอกว่าจ่ายหมื่นห้ามาแล้วเนี่ย
ผมอะแฟนผมเคยบอกว่าเป็นค่าทนายนะ แต่ทางเขาบอกว่าต้องคดีจบก่อน
เขาถึงจะจ่ายค่าทนายให้แต่ในทางกลับกันเวลาจ้างทนาย
คุณไม่จ่ายค่าทนายแล้วเขาจะใช้จ่ายอะไรอะครับจนแฟนผมก็เลยต้องบอกว่า
อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นในการดำเนินงานในค่าทนาย
เขาถึงจะยอมจ่ายแต่จ่ายมาหมื่นห้าไม่ได้จ่ายหมื่นห้าและจ่ายงวดแรก
วันที่ผมไปด้วยวันนั้นอุ้มลูกผม ตอนประมาณไม่ถึงเดือน คุณเอคุณ
คุณเอผมผมเดี๋ยวผมขอขอไล่อีกทีนะเอางี้นะ
ก่อนอื่นเลยคุณเอบอกว่าเท่าที่รู้ภรรยาคุณเอเป็นทนาย
หมายหมายถึงยังไงฮะเท่าที่รู้คือยังไงเนี่ย
อธิบายให้ฟังหน่อย ก็ผมอะรู้เขาเคยเห็นใบทนาย
แล้วก็เขาเคยโชว์ผมตอนที่คบกันใหม่ใหม่ ตอนแต่งอันนี้อันนี้แต่งงานกันมากี่ปีแล้วฮะ
หรืออยู่อยู่กินกันมากี่ อยู่กันมานานหรือยังฮะ อยู่กินกันฮะอยู่
ขออนุญาตละลาบละล้วง ปีสามปีแล้วสองสามปีแล้วครับ
สองสามปีเขาก็เอาตัวทนายเอาบัตรเอาอะไรมาให้เราดูอย่างเงี้
ว่าเขาเป็นทนายความ และเราก็เคยไป แล้วเราก็เคยไปส่งเขา เบื้องต้น ใช่ เราคดีความ
ใช่ที่ศาลก็หลายรอบ และและณขณะนี้เราเรารู้ว่าเขาเป็นทนายจริงหรือว่าไม่จริงฮะ
เรารู้หรือยังฮะจากที่ก่อนนี้เท่าที่รู้ ใบใบปุ๊บที่ผมเห็นตั๋วใบของเขาอะ
เห็นแล้วสีฟ้าของเขาอะชัดเจน เป็นทนายเป็นแน่นอน ใช่
เป็นทนายแล้วมีใบสีน้ำเงินของเขาเลยที่เขาถ่ายรูปเก็บเอาไว้
แล้วตอนนั้นคือตอนนี้ใบอนุญาตเขาแค่หมดหมดอายุเฉย
ท่านทนายจ๊ะเอ๋นี่ว่าความมากี่คดีแล้วอะครับ ผมไม่แน่ใจครับ
เขาไม่ได้บอกว่ากี่คดีแต่เขาบอกว่าหลายคดีอ่า
มีมีชื่อมีนามสกุลมีรูปอะไรนี่เป็นชื่อชื่ออ่า
ตัวของจ้าเอ๋ภรรยาเราเลยเหรอ ใช่ครับ ไม่ได้เป็นชื่ออื่น
ชื่อนิสงนิสาอะไรไม่ใช่ใช่ไหมเลขช่วงเลขที่ครับ แล้วเลขที่อะฮะ ไม่มี
เป็นบัตรไหมคะถามรบกวน เป็นบัตรไหมคะ มีมีบัตร ที่เป็นบัตร
เป็นบัตรสีฟ้าเป็นบัตร สีฟ้า ตัวจริงมีไหมคะตัว
บัตรตัวจริงนะคะไม่ใช่สำเนา ไม่ไม่ฮะ
เป็นบัตรสีของเขาสีฟ้าที่ก็เป็นเปเปอร์มาเลย เห็นเป็นบัตร
เห็นเป็นบัตรตัวจริงเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นสำเนาคะ
ส่วนใหญ่แก้ไขเป็น สำเนา โทษนะ สำเนาด้วยแล้วก็ตัว
ตัวจริงที่เป็นสีอะฮะ แต่ ว่าไอ้ตัว บาร์กับ แข็งๆอะ ตัวจริงด้วย แล้ว ก็สำเนาด้วย อ๋อ
ผมไม่ได้เห็นแต่ว่า ทั้งนี้ ทั้งนั้นนะ ฟัง อ่าอ๋อ บัตรแข็งไม่เคย เห็น บัตรแข็งไม่เคยเห็น
ฟังนะคุณฟังนะพวกคุณที่เวลามาพูดกันเนี่ย
คือเขาไม่ได้มีโอกาสมาพูดพวกคุณพูดกันอะ
พวกคุณคิดถึงไหมว่าเขามีผลกระทบอะไร
ส่วนประเด็นต่อมาส่วนประเด็นที่สองนะ
คุณที่มาจ้างกันก็เป็นอะฟังนะ
เดี๋ยวคุณเอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนจะไปประเด็นที่สองเอาประเด็นแรกก่อนเอาประเด็นแรกก่อน
อ่าที่บอกว่าแหมอยากให้เขาพูดเนี่ย
คุณบอกให้คุณจ้าเอ๋มาพูดก็ได้นะเอาเป็นว่า

คุณเอคุณเอยืนยันว่าณขณะนี้คุณจ้าเอ๋เป็นทนายความว่าอย่างนั้นเถอะ
ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมยังไม่ได้แยกจากกันยังไม่ได้เลิกกัน
ใช่ผมเป็นใช่แต่ว่าเท่าที่ผมรู้ไง
แต่เนี่ยเขาบอกแล้วเขาเป็นแล้วภรรยาคุณเป็นเพื่อนสมัยเรียนกับคุณนิสาหรือเปล่า
อันนี้อันนี้รู้ไหมฮะเคยเจอกันไหม
อันนี้ไม่รู้เขาบอกว่าตั้งแต่สมัยเรียนเขาบอกว่ามันมีเพื่อนที่เป็นทนายด้วย
แต่เป็นนิสาไหมสุนิสาไหมมันก็มีหลายคน แต่ ผม ไม่ได้ชื่อสุนิ สาค่ะอ่านิสานิสา ใช่เขาเขาบอกมีเพื่อนชื่อสุนิสา ผม ไม่รู้เขาเขาบอกเพื่อนเขาสมัยเรียนแล้วผมจะรู้ไหมไหมอะผมถาม ก่อน อ่า เอาเอา เอาเป็น
ว่าในส่วนของคุณเอเนี่ยคุณเอยืนยันว่าภรรยาของคุณเอคือทนายความว่าอย่างนั้นเถอะ โดย เห็นโดยเห็นจากบัตรของโดยเห็นจากบัตรของภรรยาที่เป็นบัตรทนายความ ต่างๆ ผม บอกว่าเท่าที่รู้ แล้วผม ใช่ แล้วผมก็พาเขาไปที่ศาลไปทำงานอยู่ก็เห็นอยู่เคยขึ้นไปไหมเคยขึ้นไปดูอะไรเขา ว่าคงว่า

ตอนเขาไปอะเขาวีดีโอผมวีดีโอคอลไปผมมาเห็นเขาไปสภาทนาย หมายถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเหรอครับ ที่เขาจะไปเอาใบยืนยันว่าเขาเป็นทนายความจริง ๆวันนั้นคุณเอก็วิดีโอคอลกับกับภรรยาคุณจ้าเอ๋ ใช่ ใช่ ใช่ ทุ
ทุกอย่างผมพยายามตรวจสอบของผมอยู่เหมือนกันไม่ใช่ผมไม่ตรวจสอบ ผมก็ วิดีโอคอลแล้วเห็น เห็นภาพอะไรเห็นเขาเดินเข้าตึกหรือว่าไปขอ ไปคัด ก็เห็น ภาพตึกก็เห็นอยู่อะครับว่าเดินเข้าตึก และใบ ที่สิบเจ็ดอะก็เป็นใบที่เขาเขียนว่าชื่อเขานามสกุลเขา ก็เห็นอยู่ผมก็เห็นว่าชื่อเขานามสกุลเขาติ๊กประเภทมีอยู่ผมก็เห็นอยู่ ก็ เออ อะเอาเป็นว่าคุณยืนยันว่าภรรยาคุณเป็นทนายความ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ